ลงไปที่พังงาครับไปดูเต่ามะเฟืองกันหน่อยคุณผู้ชมมันขึ้นมาวางไข่สองปีซ้อนแล้ว
สร้างความดีใจเพราะว่ามันหายไปนานนับสิบปีครับ
นี่เป็นภาพที่หาดูยากมากคุณโรสลินคุณผู้ชม

นายประภาษณขุนพิทักษ์ในอำเภอท้ายเหมืองแจ้งว่านี่ครับ
มีคนเห็นแม่เต่ามะเฟืองตัวใหญ่มากเลย
ขึ้นไปวางไข่อยู่ที่หาดท้ายเหมืองตรงที่บริเวณปากน้ำเก่า
หมู่ที่เก้าตำบลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับ
พอไปถึงโอ้โหเต่าแม่เต่ามาเฟืองวางไข่เสร็จแล้วครับ
กำลังฝังกบกบลูกแบบนี้แล้วก็กำลังจะคานลงกลับสู่ทะเล
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการทำการย้ายไข่ทั้งหมดไปฟักตัวที่ชายหาด
หน้าที่ทำการอุทยานเขาลำปีหาดท้ายเหมือง
รวมทั้งหมดเนี่ยนับได้หนึ่งร้อยสี่ฟองนะเป็นไข่ดีแปดสิบห้าฟองไข่ลมสิบเก้าฟอง
อันนี้ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขอย่างไรนะฮะก็ฝากบอกไว้แล้วกันนะฮะ
ฟองไข่ดีแปดสิบห้าเอ๊ะมันออกไปแล้วเนอะแปดสิบห้าฟองนะฮะแล้วก็ไข่ลมสิบเก้าฟองนะฮะ
ทางด้านของนายมงคลริววิริยกุล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง
บอกว่าไข่เต่ามะเฟืองเนี่ยนะฮะที่พบเห็นในครั้งนี้เนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลา
ประมาณห้าสิบห้าถึงหกสิบวันในการฟักตัวปีนี้ถือว่าแม่เต่ามาเฟืองขึ้นมาวางไข่
เป็นครั้งแรกของฤดูการวางไข่นะซึ่งแม่เต่านั้นจะขึ้นมาวางอีก
รอบหนึ่งอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วันข้างหน้านะครับ
ส่วนหลุมฟักไข่เต่ามะเฟืองนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการล้อมเอาไว้
เข้าไปกินไข่ของมันนะฮะแล้วก็ป้องกันไข่เต่าเสียหาย
เนื่องจากว่าก็ต้องมีการดูแลมีการสำรวจตลอดเวลา
ในช่วงของกลางคืนด้วยเดี๋ยวจะถูกกินถูกขโมยกันไปนะครับ
ส่วนผู้ที่พบเห็นไข่แต่มะเฟืองทางอุทยาน
เขาก็บอกว่าตอนนี้ก็ได้ร่วมกันกับศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สองจังหวัดภูเก็ต
และกองทุนอนุรักษ์เต่าทะเลและถิ่นอาศัย
จะมอบเงินรางวัลให้กับผู้ที่พบเห็นไข่เต่ามะเฟืองที่วางไข่ สองหมื่น บาท
ส่วนเต่าทะเลชนิดอื่นก็มีรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาทครับ

ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบรายชื่ออยู่ว่าใครเป็นคนเจอแล้วก็ไปแจ้ง

หลังจากนี้ก็จะติดต่อให้แล้วก็ไปรับเงินรางวัลกันต่อไปนะครับ